แต่อันนี้ห้ามไม่ทันนะฮะเพชรเกษมในกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีขี่จักรยานยนต์มานี่
ที่จอดเนี่ยคือเจอนี่อีกฝั่งหนึ่งโห
ดักอยู่เนี่ยฮะจักรยานยนต์สองคันห้าคน
สองคนไม่ได้ลงมาอีกคันหนึ่งสามคนนี้ไล่ฟันอีกคนนี้ตามไปแล้ว
แล้วเอาจักรยานยนต์เข้าไปนี่เห็นไหมเอาของเพื่อนเข้าไปเนี่ยเห็นไหม
นี่แล้วอันนี้ของเขาเอากุญแจเข้าไป เอากุญแจรถเข้าไป
นี่ฟันอีก ฟันเจ้าตัวไม่ได้กลับมาฟันจักรยานยนต์ต่อ
เพราะเจ้าตัววิ่งไปเนี่ยไปหาคนช่วยได้พอดีนะฮะ
แต่ก็เจ็บนะครับนี่ ฟันปึ๊กปึ๊กเข้าไป
โอ้โหคลิปนี้เนี่ยไอ้สี่ห้าคนนี้มันจะต้อง
จะต้องไปขอแบบบันทึกเอาไว้เก็บเอาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคุณเขียนมาสอน
ฟันจักรยานยนต์เข้าไปเนี่ยเห็นไหม อ๋อ

หมาออกมาดูเลยเห็นไหมหมาออกมา

นี่เขาขี่มานี่เขาจอดกึ๊กเลยเจอสองคัน ค่ะ
ดักหน้าดักหลังแล้วลงมาฟันปึ๊กเข้าไป

คือถ้าวิ่งหนีไปไม่ทันแล้วหาคนช่วยไม่ทันทำยังไง

โมงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนี่คือซอยกำนันเฉลิม
ย่านเพชรเกษมกรุงเทพ
วันนี้เราได้คุยกับคนเจ็บนะฮะที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วถูกไล่ฟันเนี่ย
บอสนะ สมมุติว่าชื่อบอสก็แล้วกัน ค่ะ
คุณ วิมลวัน คุณสิริวัณรักษัตริย์นะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
บอสเนี่ยบอกว่าผมเรียนอยู่ปวชอยู่เทคโนแห่งหนึ่งเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
นี่อีกสิบกว่าวันผมก็จะเรียนจบแล้วนะไม่ใช่ว่าเด็กเข้ามงเข้าใหม่อะไรนะ
อีกสิบกว่าวันจะจบแล้วเรียนมาเนี่ยจะจบอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุเนี่ยตอนเช้าผมขี่รถมาทางนี้มันเป็นทางลัดนะเป็นทางลัดซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเก้า
เพราะตอนนั้นรถติด ขี่รถมาถึงกลางซอยเจอผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์สวนมานะครับ
พอมาเจอผมเนี่ยจอดรถล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็วิ่งกรูเข้ามาใส่
บอสบอกตอนนั้นผมจอดรถแล้วที่เห็นผมลงไปแล้วยกมือยกมือ
ก็พูดไปพูดผ่านหมวกกันน็อกเนี่ยบอกแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เหมือนกับจะขอตั้งตัวก่อนเพราะบอสบอกก็ยังไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
แต่ไอ้พวกนี้ไม่ฟังอะไรเลยฮะ มาถึงฟันเลย ที่หลังเนี่ยเป็นแผลเลยนะฮะ
โดนหลังไปหนึ่งแผลแล้วก็รีบวิ่งไปแถวนั้นเนี่ยมีบ้านของคนที่แม่ของบอสเนี่ย
เขาไปทำงานอยู่พอดี นี่แผลที่หลังนะฮะ ก็เลยวิ่งไปหาแม่
พวกนี้ยังวิ่งไล่ตามมาจะรุมนะครับแต่วิ่งไม่ทันนะฮะ
อสไปหาแม่ได้ทันนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือกัน
ส่วนไอ้พวกนี้พอเห็นว่าบอสเนี่ยวิ่งไปหาคนช่วยได้แล้ว
ย้อนกลับมาที่รถจักรยานยนต์ แล้วมาฟันรถจักรยานยนต์ อืม

ซึ่งบอสยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ไม่รู้จักเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องระหว่างสถาบันมากกว่า
แม่ของบอสบอกว่าตอนเกิดเหตุ
คือช่วงแปดโมงเช้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทำงานบ้านอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
นะได้ยินเสียงตะโกนบอกกูบอกให้หยุดกูบอกให้หยุด

แม่บอกแม่ก็วิ่งออกมาดูนะคิดในใจแม่
ค่ะ ปรากฏว่าเอ้าเห็นวิ่งมาเนี่ย
เอาลูกชายเราเองนี่ถูกไล่ฟันมา
ตอนนั้นตกใจมากก็ตะโกนให้คนมาช่วย
ชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันไล่พวกนั้นนะครับไอ้พวกนั้นก็ขี่รถหนีไป
แต่ก่อนจะหนีไปก็ไปฟันจักรยานยนต์ของลูกชายเอากุญแจรถไปด้วย
แม่ของบอสบอกว่าตอนนี้กลัวมากเพราะว่ามีลูกชายอยู่คนเดียว
นี่วันนั้นถ้าลูกเนี่ยวิ่งหนีมาไม่ทันสงสัยถูกฟันตายไปแล้ว
แต่ขอยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
ไม่ใช่เด็กเกเรนะเรียนอาชีวะใกล้จะจบแล้ว
ไม่ได้เข้าไปเรียนแล้วเกเรอยากให้ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษาจริงเนี่ยมันยิ่งไม่ควรใหญ่
เพราะก่อนหน้านี้มีรุ่นน้องของลูกชายที่เรียนอยู่ที่เดียวกันก็ถูกทำร้ายแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน จังหวะที่น้องเขาวิ่งเข้าไปคือเราเห็นทุกอย่างเลย มันก็แบบคือจะเงื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ พอดีเราตะโกนออกมาเงี้ยทำงานกับลูกพี่คนหนึ่งก็คือเขาก็ช่วยช่วยแบบ ตะโกนออกมาให้เสียงดังไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ห่วงลูกเราเราก็วิ่งอย่างเดียวเลย
เขาอย่างเดียวเลยไม่รู้จะทำอะไรหรือเปล่าแต่เราวิ่งไว้ก่อนอีกแค่สิบกว่าวันมันก็คือจะจบแล้วไงปีสามแล้ว
แต่ถ้าถามว่าอยากให้เรียนต่อไหมคือไม่อยาก

เราก็แบบห่วงอะเพราะว่ามีลูกคนเดียวไง
เราก็ไม่อยากเสี่ยงอะไรอย่างนี้
ก็คือลูกคนเดียวเนี่ยเนาะพ่อเขาก็ไม่มีแล้วอะ
เราก็อยากฝากผู้ปกครองด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็เห็นใจนะผู้ปกครองพูดกันจริง
ถ้าแบบว่าเออดูแลกันได้ก็อยากให้ดูแลไง
เพราะว่าอย่างเบสมันเป็นคนเงียบ
คือกลับมาก็เข้าบ้าน
ถึงเวลาก็ไปทำรถกับเพื่อนแค่นี้เอง คือไม่ ไม่เคยไปไหนอะพูดจริงๆ
คือไม่เคยไปไหนพูดจริง
นี่นอกจากเจ้าตัวจะเจ็บแล้วนะฮะ

จักรยานยนต์นี่พังเสียหายหมดเลยนะฮะ

ผู้เสียหายนำไปแจ้งความที่สอนอนองแขมแล้วนะครับ
ตำรวจบอกกำลังไล่ตามตัวอยู่นี่ฮะ

แม่บอกคือมาสายปวชแล้วยังไงก็ต้องไปต่อปวสนะคุณเขียนมาสอน
หรือไม่ก็ปริญญาตรีทางด้านทางด้านแถบวิชาชีพอะไรประมาณอย่างเนี้ย
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ความจริงแล้วสถาบันอาชีวะ
หรือว่าการเรียนทางสายช่างเนี่ยเขาสร้างงานสร้างอาชีพนะ
ใช่จริงการเรียนในเชิงวิชาชีพเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการสนับสนุน
เพราะว่าเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากนะคะ
จริงแล้วเวลาจบออกมาจะหางานทำได้ค่อนข้างง่ายด้วยใช่

ไม่กล้าส่งลูกหลานไปเรียน
เห็นภาพนี้โอ้โหเรียนไปจะรอดเหรอลูกปวชสามนี่อีกสิบวันยังแทบไม่รอดเลย